ใครที่อยากจะไปจิบกาแฟท่ามกลางบรรยากาศดี

มันเลิศมันดีไม่ต้องแคร์คุณชนะเลยไป

ร้านนี้ก็คือร้านกาแฟชายทุ่งอยู่
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ

มีรอกมีชักรอกน้ำ

ที่เขาใช้ชื่อว่าบ้านมะขวิดเนี่ยเพราะว่า
ที่นี่นะคะมีต้นมะขวิดอยู่กลางบริเวณบ้านเลย

เนรมิตพื้นที่ให้มันเป็นร้านกาแฟ
ที่นั่งชิวได้สบายเลยดีกว่านะคะ

ไม่ว่าจะเป็นชาเย็นกาแฟเย็นนะคะ
ที่ชงแยกตัวชากับกาแฟออกมา
ให้อยู่ในแก้วกระเบื้องใบเล็กนี่นะเห็นไหม
แล้วก็วิธีการเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็งเกล็ด

รออยู่ในแก้วที่เป็นแก้วใบใส

ก็ต้องราดชาหรือกาแฟลงไปข้างบนนี่แบบนี้
มันก็จะไปผสมผสานกันเอง
แล้วก็ดูดจากข้างล่างซูดขึ้นไป
ได้รสชาติสดชื่นจริงเลยนะคะ

หรือว่ากาแฟร้อนก็จะมีวิธีเสิร์ฟอีกแบบนึงนี่ค่ะ

ทางร้านใช้ภาชนะเป็นแก้วอลูมิเนียมเจาะรู
เสิร์ฟมาในลักษณะแบบเป็นขันโตก

มีนมสดมีน้ำเชื่อมเคียงมาด้วยนะคะ
คนดื่มเนี่ยก็จะรินน้ำร้อนผ่านกาแฟในลักษณะเหมือนกาแฟดริปอะคุณ

การกินแต่ละอย่างเดี๋ยวนี้มันต้องมีวิธีการ
ละเมียดละมัยไม่ใช่ว่าแบบเอามาเสิร์ฟปุ๊บกินปั๊บเลยเออ

ลูกหูลูกตาทุ่งนาป่าเขานะคะสบายอกสบายใจดีแท้
ส่วนราคาขายก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แพงเลยนะคะ
ละ สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทเท่านั้น
เจ้าของร้านเขาบอกว่าตั้งใจอยากจะทำให้ลูกค้าได้มีบรรยากาศดี
มาผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าต่างนะคะ
แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีห้องพักเอาไว้ให้บริการด้วย
เอาเป็นว่าใครอยากจะมาแวะเวียนนะคะก็สามารถมาได้นะ
บ้านมะขวิดอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ไปกันได้นะครับที่จังหวัดสุโขทัยที่เมืองเก่า
รู้จักกันดีอยู่แถวอุทยานแห่งชาติเมืองเก่านะ ค่ะ